เป็นเมนูเด็ดของร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชา

วันนี้ลูกค้าสั่งต้มยำปลาช่อนรสเข้มข้น สูตรโบราณ ใส่ส้มมะขาม ใส่ ขิง ไอยใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เดี๋ยวสักพักนึงก็ใส่ปลาช่อน แต่เราต้องปรุงรสให้เรียบร้อยก่อน นี่ทุกเมนูนี่
มีชื่ออยู่บ้าง
มีชื่ออยู่บ้าง

นั่นแหละครับ
กลับไปที่นั่นแหละ
กลับไปที่นั่นแหละ